มาสู้ ใหญ่มาก คุณผู้ชมไปดูกันค่ะว่ามันคือกล้วยอะไรทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ นี่อันนี้คือพอเอามาวางเปรียบเทียบกันเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นนะว่าเอ้ย นี่กล้วยอะไรบางคนบอกว่าเป็นกล้วยหอมหรือเปล่าคุณอารยามันก็ไซส์ปกติหรือเปล่าคุณผู้ชมคะเดี๋ยวดูดีๆเห็นไหมพอแม่ค้าถอะ อุ้ย เออือให้ดูเนี่ยโอ้คือเปรียบเทียบได้เท่ากับแขนของแม่ค้าได้ไหมเนี่ย กล้วยมันใหญ่ขนาดนี้นักข่าวของเราก็ไปที่นี่เลยค่ะคุณผู้ชมคะ โอ้ได้สิ
ที่ตลาดนัดอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด นี่คนเขาไปช้อปปิ้งกันเยอะนะ แล้วดูสิเมื่อกี้เอาเทียบกับแขนอะ เห็นกล้วยแบบนี้ค่ะ ที่เขาขายกันแม่ค้าเขาบอกว่ากล้วยนี้คือกล้วยงาช้างพันธุ์โบราณหายาก แล้วไม่ต้องไปหาที่ตลาดอื่นนะ มีแค่ที่ตลาดนัดบ่อไร่ที่เดียวเท่านั้นเองอะนะคะ นอกจากกล้วยงาช้างแล้วเนี่ยแม่ค้าเขาก็มีขายกล้วยเล็บมือนางกล้วยหอมกล้วยน้ำว้ากล้วยไข่อีกเพียบเลยค่ะ แต่ว่าสิ่งที่แปลกที่สุด
แม่ค้าที่ชื่อว่าป้าหวีชาวบ้านตากแว้งเนี่ยนะคะเขาเอากล้วยมาให้ดูกล้วยงาช้างเนี่ยแหละค่ะมันใหญ่ประมาณสักถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับไม้บรรทัดนะประมาณสิบห้าเซนบางลูกใหญ่มากสี่สิบเซนคือเลยไม้บรรทัดก็มีเหมือนกันขายแพงไหมอะคุณ ป้าคะ ลูกละยี่สิบค่ะ ลเท่าไหร่อะ เออ อืมูกละยี่สิบกล้วยพัน